จ่ายค่าไฟยังคะ พูดถึงต้นเดือนไง ฮะ
จ่ายค่าไฟที่บ้านหรือยังดูด้านหลังสิ
เกินสามเดือนค่อยมายกหมายถึงยกอะไรยกมิเตอร์

ใช่ค่ะคุณอนุทินบอกบอกเอาไว้เลย
ให้ค้างค่าไฟได้สามเดือน

เอา ไงล่ะแล้วมันวุ่นวายมาก เอามาแล้ว
ตอนที่ต้องไปต่อต้องไปดำเนินการนี่แหละค่ะ
อนุทินไปตรวจเยี่ยมการไฟฟ้านะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณอนุทินรองนายกรัฐมนตรี

นะคะก็ให้สัมภาษณ์เพราะว่าไปตรวจเยี่ยม
มอบนโยบายการปฏิบัติงานกับผู้บริหาร
พนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
ช่วงหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับนโยบาย
ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปพิจารณา
บอกว่าตอนนี้ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย
ใช้ไฟไม่เยอะติดเงินสักสามร้อยห้าร้อยเดือนนึง
โดนยกมิเตอร์แล้วโดนถอดแล้ว

เพราะว่าล่าสุดมันมีเคสนะที่อยู่ในโลกโซเชียลนะคุณนะ
เพราะว่ามีครอบครัวหนึ่งค้างค่าไฟเดือนเดียว
แต่ถูกตัดไฟและแม่ป่วยติดเตียง
ต้องใช้อุปกรณ์ต่างนานาใช้ไม่ได้ ใช่ค่ะ

เป็นสามเดือนให้ชาวบ้านที่เขามีรายได้น้อยเนี่ย
ให้ได้ผ่อนคลายภาระต่างลงไปหน่อย
ลองฟังดีไหมคะตอนที่คุณอนุทินพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นผู้มีรายได้น้อยใช้ไฟไม่เยอะ นะครับ
ติดเงินสามร้อยห้าร้อยสองเดือนเดียวไปถูกถอดมิเตอร์แล้ว
แบบนี้ก็ขอให้อย่าทำเช่นนั้นเลย
ก็ขอให้เลื่อนเป็นสามเดือน
ให้ ชาวบ้านที่มีรายได้น้อย
มีปัญหาในในในการ
หารายได้อยู่แล้วเนี่ยได้ ได้ ผ่อนคลายภาระต่างๆลงไป

แค่ค้างหนึ่งเดือนก็โดนยกหม้อยกหม้อแบบนี้

ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ไปถามความคิดเห็นของประชาชนมาเหมือนกัน
ว่าเห็นด้วยไหมหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้

อย่างเราไปถามคุณตาบุญมาค่ะ
คุณตาบุญมาเนี่ยเป็นพ่อค้าขายกาแฟโบราณอยู่ที่ชนบุรี

ถ้าเกิดว่าที่คุณอนุทินพูดแล้วมันเป็นเรื่องจริงก็ดี

ผ่อนผันให้กับผู้มีรายได้น้อยได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟ
ถ้าเกิดว่าค้างแล้วโดนยกมิเตอร์ไฟภายในเดือนเดียวเนี่ย
อันนี้มันไม่ดีดังนั้นอันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณอนุทิน
อีกคนนึงที่เราไปถามก็เป็นรอปภค่ะ
พี่ธนพลเป็นรอปภบอกว่าอ้าวก็เห็นด้วย
จะได้ทำให้ผู้มีรายได้น้อยได้ลืมตาอ้าปาก
หาตังค์มาจ่ายค่าไฟแต่อย่าลืมนะคุณผู้ชม
อีกคนนึงที่เราไปถามคุณพี่นิสเป็นแม่ค้าขายน้ำ
อยู่ที่คลองสองปฐุมธานีพี่เขาบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าเห็นด้วยนะแต่แต่ฟังดีค่ะ
สมมุติคุณผู้ชมคิดตาม ค่าไฟเดือนนี้อะห้าร้อยบาทไม่ได้จ่าย
เดือนต่อไปอะห้าร้อยบาทยังไม่ได้จ่าย
เดือนต่อไป ห้าร้อย บาทยังไม่ได้จ่ายเป็น สาม เดือน สาม เดือน หนึ่งพันห้าร้อย
แล้วถ้าเกิดต้องจ่ายตู้ม ทำไงดีอะคุณบุ๊คหาตังค์มาจากที่ไหนอะ
ถ้าเกิดว่าเดือนละห้าร้อยยังไม่มีแล้วสามเดือนตู้มเดียวเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ไม่รู้ว่าจะหาตังค์จากไหนผ่อนได้ไหมให้ผ่อนจ่ายได้ไหม
มันจะได้ไม่เป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้มีรายได้น้อย
นี่เราอ่านข่าวนี้เสียงดังจะได้สะท้อนไปถึงรัฐมนตรีด้วย
แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าจะคุยกับทางการไฟฟ้าหรือว่าช่วยเหลือประชาชนยังไงได้บ้าง
ชาวบ้านเฮรับค้างค่าไฟได้สามเดือนแต่ว่ากลัวจะเฮเกอร์

ดูว่าการไฟฟ้าเขาจะยอมหรือเปล่า
แต่ว่าคุณอนุทินเขาออกแนวคิดแบบนี้
แสดงว่าแกก็เข้าใจประชาชนนะ